คือเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงนะฮะ
ที่มีการวิภาควิจารณ์กันในโลกออนไลน์
เขาโพสต์คลิปขณะที่เข้าไปค้นในถังขยะ
ก่อนเจอวัตถุดิบนะฮะเป็นอาหารที่สองลูกค้าเขากินไม่หมด
แล้วแอบเอาอาหารวัตถุดิบเนี่ยนะครับ
ก็คือแซลมอนมีทูน่าอย่างนี้เนี่ยดูฮะ เนี่ยครับ โอ้ดู เยอะนะ
เอาไปทิ้งใส่ถังขยะในห้องน้ำครับ
ล่าสุดนะทางเพจของร้านอาหารญี่ปุ่น เอ่อเด็กปั้นสุราษฎร์ธานีบุฟเฟ่อาราคัสเนี่ยนะครับเขาโพสต์ภาพรายการสั่งอาหารโดยระบุว่าเคสนี้หนักเลยจ้า สั่งครั้งเดียว
รอบหน้าถ้วยซุปรอบนี้ถังขยะห้องน้ำ
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมทิชชู่ในถังมันเยอะผิดปกติ
พนักงานที่ทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยยกถังขยะแล้วรู้สึกหนักผิดปกติ
เลยคุยดูโอ้โหพ่อเจ้าแม่เจ้าแอบเอามาทิ้งขยะเยอะมาก โอ้โห
เนี่ยนะฮะคือในขณะขยะยังเยอะขนาดนี้
แล้วในชักโครกจะขนาดไหนเขาว่างั้น
ลูกค้ามาสองคนมาทานบุฟเฟ่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทางร้านก็เตือนแล้วว่าเยอะมากนะคะลูกค้าค่อยสั่งก็ได้
ทานไม่พอเนี่ยสั่งเพิ่มได้ตลอดนะคะ
เพราะเราเองก็ไม่ค่อยชอบปรับเลยเตือนไปตลอด
เขาก็ยืนยันจะสั่งทางร้านก็จัดให้ค่ะไม่เป็นไร
อาหารลงโต๊ะลูกค้าก็เข้าห้องน้ำบ่อยมาก
ไม่คิดนะว่าจะทำแบบนี้นั่งจนกระทั่งเวลาหมดเช็คบิล
โดนปรับที่โต๊ะไปอีกหกร้อยยี่สิบบาท
เนี่ยนะฮะทานไม่พอสั่งเพิ่มได้ตลอดไม่เคยกัก
ทำแบบนี้เนี่ยมันเสียความรู้สึกด้วยนะคะ อย่าหาทำ ค่ะ
โอ้โหดูนี่แยกมาสุดยอดมาก

แล้วเขาบอกนะว่าที่เขาปรับเนี่ยเขาใส่กล่องกลับบ้านมาให้ด้วยนะ

ไม่ใช่ว่าปรับแล้วทิ้งที่ร้านคือเอากลับบ้าน

เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาปรับไปหกร้อยยี่สิบบาทไปเนี่ยนะ
แล้วเขาเอาใส่กล่องเนี่ยให้กลับไปที่บ้าน
ใช่ เพราะผมเคยโดนปรับแล้วเขาก็ทำมาให้ เขาก็ดี

สมมุติว่ากินสเต็กอย่างเงี้ยเขาก็ทำเป็นสเต็กแบบ
แล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรมาให้เลย
กลับบ้าน อ่ามีเสียงไหมฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อย
ทางร้านเห็นว่ามันมันเยอะไปสำหรับสองคน
ก็เลยได้เข้าไปบอกเขาว่าลูกค้าค่อยสั่งไหมคะ
ประมาณว่าก็คือลองลองสั่งดูก่อนแล้วเดี๋ยวคือถ้าไม่พอไงเนี่ย

แต่ลูกค้าก็คือยืนยันจะเอาทั้งหมดนั้นเลย
ตอนแรกที่เขาทานนะคะเขาก็ทานแบบกินใหญ่เลยอะ
กินแบบว่าแบบดู แบบมั่นใจมากแบบกินกินกินสักพักนึงเริ่มกินช้าอืม
แล้วเขาก็ลุกไปห้องน้ำสลับกันก็คือบ่อย
แล้วก็ไม่ได้คือเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาพี่นึกออกไหมคะ
นะคะ ไม่อยาก สุดท้ายเนี่ยเคสเนี่ยคุณพี่ปรับไปเท่าไหร่

ก็คือถ้าลูกค้าจะมาทานบุฟเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ
รบกวนทำตามเงื่อนไขของทางร้านนิดนึง
ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยอยากทานแค่ไหน

คือบางทีต้องนึกถึงคนอื่นด้วยนะ
ถูกนะครับบางทีจะแบบมัวแต่แบบว่าห่วงว่าแบบไม่พอเนี่ยดู ดิแซลมอนซาซิมิปกติจานหนึ่งร้อยกว่าบาทมันก็มีอยู่ห้า

เหมือนกับว่าเคยไปแบบบุฟเฟ่

กุ้งมันทำให้ตัวเล็กๆนะแต่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เขาเป็นบุฟเฟ่หัวละแปดแล้ว
ซึ่งแบบเห็นเขาสั่งสั่งสั่งกันแล้วก็กินไม่หมดแล้วเขาก็ก็จะโดนปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยวันก่อน
วันก่อนผมไปกินมา ก็เป็นเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยแหละ เออแล้วก็เป็นแบบว่าเออผมก็สั่งกุ้งแม่น้ำมา อือฮึ อื
ผมก็นานนานไปกินนี่สั่งมาสิบตัว กุ้งแม่น้ำ
บุฟเฟ่ อะชอบมากล่ะโอเค สิบตัวกินหมดไหมพี่หนุ่ม เออ ใช่
มันเกือบไม่หมดอะ แต่ก็ต้องกินให้หมด แต่ก็ต้องกินให้หมด
พี่หนุ่มกินกุ้งน้ำสิบตัว กิน สิบตัว แต่มันไม่ได้ตัวใหญ่อย่างนี้ไง มันก็ ตัวมันใหญ่
ตัวประมาณนี้ขนาดอย่างเงี้ยผมก็เลยกิน ตัวประมาณเจ็ดแปดโลตัวเจ็ดแปดตัวโลอย่างงี้ เจ็ดแปดตัวตัวเจ็ดแปด

หมายถึงว่าเจ็ดแปดตัวโล ไซส์ประมาณนั้นฮะ เออประมาณนั้น
ประมาณนี้เป็นกุ้งแม่น้ำแล้วก็กินปลาหิมะไปอีกสามจาน
มีปลาหิมะด้วยเหรอมีปลาหิมะเออน่าทานนะครับผม

ที่พี่หนุ่มไป ที่สยามสแควร์วัน
ใช่แต่ผมจ่ายตังค์เขานะ อ่าฮะนะครับ
อ๋อผมดูคลิปแล้ว เยอะ ที่พี่หนุ่มบอกว่ามีแบบว่าเทคนิคในการกินนะ มีใบน้ำมันจิ้ม น้ำจิ้ม อ๋อไปอีกด้วย มันก็เยอะไปเนาะแม่เนาะ ไปกินอีกทีด้วยหลัง เออเออเออ นั่นแหละแต่ ผมไปกินหลังจากนั้นอีก

อร่อยไหมพี่หนุ่ม อร่อยไหมอร่อยไหมพี่ ถือว่าคุ้ม อ่า ตอนนี้ไปอุดหนุนเขาไป อร่อย ผมกินไม่คุ้ม ใช่เรากินบุฟเฟ่ต์ก็ไม่คุ้มหรอก กินไม่คุ้มมดดำก็กินไม่คุ้ม
มดดำกินน้อยมดดำเป็นบ้ามดดำไม่ค่อยกินอะไร กินแต่ขนมปัง มดดำกินน้อยจริง

ข้างในเป็นชีสด้วย ข่าวใส่ไข่